สนับสนุนโดย พาเลส ข้นหวานรสสตรอเบอรี่
อกโกแลตและรสงาดำพาเลสเติมรสชาติใหม่ๆให้ชีวิต กลับมาแล้ว อุ้ยหนาวจังเล

คุณผู้ชมยังไลน์กันมาได้นะครับสดตรงนี้
บอกกันหน่อยแล้วกันว่าหน้าหนาวนี้คุณผู้ชมคิดถึงอะไร

หน้าหนาวเนี่ยคิดถึงว่าถ้าเกิดเราขึ้นเขาเราจะเป็นยังไง
ขึ้นเขาแล้วก็ว่าหนาวแต่ที่หนาวกว่าขึ้นเขาแล้วก็ขึ้นคานี่แหละ
คำว่าคานพูดเบาก็เจ็บ

แหมสาวบางทีก็กลัวขึ้นคานไง

หนุ่มก็กลัว ทำไม น้ำตาไหล
ไม่ต้องกลัวยังไงเราก็มีเขาอยู่ข้างอยู่แล้ว

หนาวแบบนี้คุณผู้ชมคิดถึงอะไร

คิดถึงกันเยอะเหมือนกันนะของกินก็อร่อยเยอะเลยนะคะ
คิดถึงวันหยุดคิดถึงพักผ่อนคิดถึงผ้าห่ม
คิดถึงเตียงนอนคิดถึงหมอนคิดถึงมุ้งคิดถึงทีวีคิดถึงตู้เย็น

นั่นแหละดิฉันอยากรู้เหมือนกันว่าจะทำได้ไหม

บางคนบอกว่าคิดถึงตลอดข่าวสุดสัปดาห์ด้วยนะ
น่ารักมากเลยนะจ๊ะมาเจอกันแบบนี้นะจ๊ะ
เอาล่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปหาอะไรกินกัน

ไปร้านนี้ครับไปเจอกับหมาปลารู้
แล้วหมาอะไรจะกินได้อะ
ไม่ได้กินหมาไม่ได้กินสุนัขแต่อย่างใด
หมาปลารู้ก็คือหมูปลาร้า
โอ้โหแล้วร้านนี้เขาขายแบบไม่ธรรมดา

แล้วจริงๆนะเผื่อใครที่ไปเที่ยวก็ต้องดูแลรักษาเรื่องสุขภาพด้วยและที่สำคัญรักษาความสะอาดด้วย แต่ถ้าหนาวแล้วมันหนาวเกินไปอาจจะทำให้ร่างกายมันอบอุ่นเนี่ย อืม
เดี๋ยวจะพาไปนี่แช่น้ำผู้ร้อนแช่น้ำผู้ร้อนต้องไปญี่ปุ่นไง
ไม่ต้องไปที่เชียงใหม่นี่เองค่ะ ไปนี่เลยค่ะ
น้ำพุร้อนสันกำแพงจ้า ไปที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเจียงใหม่เจ้า
อากาศหนาวเย็นเย็นขึ้นแบบนี้นะคะหลายหลายคนเขาก็พาครอบครัวเนี่ย
ไปพักผ่อนกันหลายที่เลยนะรวมไปถึงที่นี่ด้วย
ปูเสือกันไปเตรียมเสือกันมาก็มีแล้วก็สั่งอาหารมาทานด้วย
อย่างเช่นพวกข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างและนี่คุณเห็นไหมเขาทำอะไรกัน
แช่ไข่ ต้มไข่เขาบอกว่าที่น้ำพุร้อนแห่งนี้เนี่ยนะคะ
เขาสามารถซื้อไข่ไปต้มในบ่อน้ำร้อนได้แล้วก็ไข่เนี่ย
จะสุกภายในเวลาสิบนาทีเท่านั้น ต้มไข่ ต้มไข่เหรอ
ผมก็คุ้นเคยแต่แช่ไข่ เออมันคล้ายกัน
แต่ต้องแช่ทิ้งไว้สิบนาทีมันถึงจะสุกนะ
ส่วนผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็จะไปนั่งแช่น้ำแร่นะคะ
เพราะว่าน้ำแร่ที่นี่เขามีอุณหภูมิพอเหมาะเป็นการผ่อนคลายความเมื่อยล้า
ใช่แชร์ขาทิ้งตัวกันลงไปนะคะส่วนเด็กเด็กเนี่ย
ก็จะลงไปเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเลยสำหรับใครที่กำลังมองหาที่พักผ่อนหย่อน
ใจสบายสบายไปกันได้เป็นครอบครัวนะคะแนะนำนี่อีกหนึ่งที่เลยแล้วกันนะ
สำหรับบ่อน้ำผู้ร้อนสรรกำแพงนะคะอยู่ที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่
เป็นแหล่งน้ำผู้ร้อนที่มีชื่อเสียงมาเนิ่นนานควบคู่กับการท่องเที่ยวของเมืองเชียงใหม่นั่นเองจ้า
สนุกสนานได้แบบทุกเพศทุกวัยเลยนะคะถ้าผู้ใหญ่หน่อยก็แช่เพื่อความผ่อนคลายอะไรแบบนี้
จริงแล้วเขาบอกว่าพวกบ่อน้ำร้อนน้ำแร่ต่างมันช่วยบำบัดได้ด้วยนะ
สำหรับใครที่อยากจะไปผ่อนคลายความเมื่อยล้าของตัวเองเนี่ยก็ให้ธรรมชาติบำบัดเราก็ได้
จังเลยนะครับไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นออนทรงออนเซ็นต์ไม่ต้องไปแช่แล้ว
เชียงใหม่ก็มีจริงๆก็มีอีกหลายที่นะคะในเมืองไทยที่มีบ่อน้ำพุร้อนหรือว่ามีบ่อน้ำแร่ร้อนที่มันมีอุณหภูมิพอเหมาะพอดีที่เราสามารถไปเที่ยวกันได้
ภาคใต้ก็มีระนองดิฉันก็ไปมาไปแช่น้ำร้อนมาโอ้โหสบาย
หลายพื้นที่ในประเทศไทยมีบ่อน้ำผู้ร้อนแบบนี้
ลองใช้บริการกันดูนะครับเอาล่ะช่วงนี้ได้เวลาแล้ว
ที่ผมเกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ช่วงที่เราเริ่มต้นมาในเบรกนี้
คุณบอกจะพาไปทานหมู หมูปลาร้าหมาปลารู้
ชื่อเขากิ๊บเก๋นะสำหรับร้านนี้
แล้วดีลาในการขายของเขานี่เป็นสไตล์ที่ชอบ

โจ้โจ้โจ้ โจ้โจ้อะไร

ไม่ใช่คนชื่อโจ้ให้ทุกคนได้กินกัน
แต่เป็นจังหวะของการร็อก แรปแร ปแรปแรป ฮิปฮอปอ่าอารมณ์ประมาณนั้นเพราะ มา กินมากินหมู ปลาร้าหมูปลาร้าอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ฉะนั้นเดี๋ยวไปดูลีลาการแรปของพ่อค้าคนนี้หน่อยครับ
ไป บางคนเขามองหน้านึกว่าขายยามะ แต่หารู้ไหมว่าเขาขายหมูปลาร้ามีทั้งผักและน้ำจิ้มแถมไม่ฟรีหิวไหมล่ะ ถ้าเกิดอยากลองมาชิมลองมาชิมได้

ข้ามแฮชแท็กหลังมอขอกันเลย เออ
ที่มาแรปโยกันอยู่แบบนี้ไม่ได้จะมาเปิดคอนเสิร์ตที่ไหน
แต่นี่คือเจ้าของร้านหมาปารู

ที่มีใจรักในการรับใจรักในการกิน
จนต้องมาขายหมูปลาร้ารสแซ่บหลายแบบนี้
ว่าแต่ทำไมจะต้องเป็นชื่อหมาปารุหมูปลาร้าแบบนี้ล่ะก็
ไปถามเจ้าของร้านกันก่อนเลยค่ะ
พอดีว่าอยากจะให้เป็นจุดสนใจครับว่า
เวลาคนที่ขี่หรือขับผ่านไปผ่านมาเลยครับ
ได้สังเกตว่ามันคืออะไรอะไรอย่างนี้ครับ

ถ้าเกิดอยากรู้ก็ลองมาถามดูก็จะได้รู้ว่ามันคืออะไร
แล้วก็อาจจะมากินด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ชื่อร้านว่าเด็ดจนน่าจดจำแล้ว
เมนูของที่นี่อย่างหมูปลาร้าย่าง
ก็รสชาติแซ่บดีเด็ดไม่แพ้กัน
แต่หมูปลาร้าของที่นี่เขานำมาประยุกต์รสชาติ
ให้แซ่บเวอร์เข้ากับคนขอนแก่นเด้อจ้า
ก็คือผมได้เคยไปลองกินที่เจ้าเจ้าหนึ่งที่ในกรุงเทพ
ครับแล้วทีนี้ก็เลยลองมาดูที่ขอนแก่น

แล้วก็อาจเป็นความแปลกใหม่ของที่นี่ด้วย
ก็เลยลองมาดูแล้วก็เราก็จะปรับสูตรน้ำจิ้ม
ให้เข้ากับคนอีสานบ้านเราด้วยครับ
มีความเผ็ดความนัวความแซ่บอะไรอย่างนี้ครับผม
ความเผ็ดความนัวความแซ่บ
มาพร้อมกับเนื้อหมูนุ่ม
ที่ถูกหมักด้วยเครื่องเทศให้เข้าเนื้อ
นำไปย่างจนหอมและสุกพอดี
จนได้หน้าตาน่ารับประทานแบบนี้
แถมยังขายเพียงไม้ละสิบบาทเท่านั้นค่ะ
ส่วนน้ำจิ้มปลาร้าสูตรเด็ดของที่นี่
ก็ปรับปรุงสูตรจนแซ่บถูกปากลูกค้า
ยิ่งพอได้หมูย่างปลาร้านุ่มหอม

ก็เด็ดแซ่บเวอร์เบอร์แรงเข้มข้นสุด

รับรองว่าอร่อยนัวเข้ากันพอดีพอดีเด้อค่ะ

ใช่แล้วหมูเขานี่ถ้ากินกับอ่าปลาร้านี่พอดีมาก

เพราะว่ามันดังมาจากกรุงเทพ
ใช่ก็เลยอยากกินมานานแล้ว
เห็นนี่มาเปิดก็เลยว่าจะมาลอง
ก็หมูนุ่มมากอร่อยมากค่ะ

มากันได้เลยที่ร้านหมาปารุหมูปลาร้า
หลังมหาวิทยาลัยขอนแก่นตรงข้ามตึกแฮชแท็กเด้อค่ะ

แหมมันหิวอะท้องมันร้องแล้วอะ
ร้องเป็นจังหวะฮิปพอปเลยอะร้องเป็นอย่างนี้

ร้านนี้เขาบอกว่ากำลังจะเปิดสาขาใหม่
แล้วก็ให้ไปพิสูจน์ความอร่อยกันนะครับค่ะ
อยู่ที่ กลางซอยวุ่นวายในโซนกังสดานมหาวิทยาลัยขอนแก่น

จากหลังมขอนแก่นแล้วที่ไปถ่ายมาให้คุณผู้ชมติดตามกัน

กลางซอยวุ่นวายผมว่าเด็กที่เขาเรียนอยู่ที่ม ขอนแก่นอืม

ความอร่อยของเขาอยู่ที่หมูแล้วก็ปลาร้า

ท้องร้องแล้วเดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียวดีกว่า
ช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูต้นจามจุลียักษ์
ยักษ์มากใหญ่มากอายุก็เก่าแก่มาก
ยี่สิบ ปีอยู่ที่ไหนยังไงเดี๋ยวกลับมาติดตามกันสักครู่ค่ะ